มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่แฟนนุ่มไปตามง้อแฟนสาวเพื่อที่จะขอคืนดีเขาไม่ยอมคืนดีด้วยก็ไปฆ่าเขา
เนี่ยนะคะ ในเสือไปตามง้อแฟนสาวที่ชื่อว่าน้องใหม่น้องใหม่หนีไปอยู่บ้านเพื่อน
เพื่อนสนิทของน้องใหม่บอกว่าที่น้องใหม่หนีมาอยู่กับเพื่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนอยู่ด้วยกันกับในเสือ
ในเสือเนี่ยทำร้ายน้องใหม่หลายอย่างทั้งร่างกายและจิตใจจนทนไม่ไหวหนีไป
พอในเสือตามไปง้อน้องใหม่ไม่ยอมมาคืนดีด้วยใช้มีดแทงเลย ครับ
จนแม่ของในเสือแม่ของคนก่อเหตุนะคะก็พาน้องใหม่ขึ้นรถกระบะ ขับไปที่คลินิก
แล้วก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ที่คลินิกว่าน้องเขาประสบอุบัติเหตุเหมือนกับโดนรถชนไปโกหกอะ
เจ้าหน้าที่ที่คลินิกพอมาดูบอกมันไม่ใช่นี่มันมีแผลถูกแทง
หลังจากนั้นตัวแม่ของในเสือที่พาไปคลินิกเนี่ยก็ไปไปไหนก็ไม่รู้
น้องเขาไว้อยู่ที่หลังรถกระบะแบบนี้ค่ะ

พอพ่อของผู้เสียชีวิตรู้เรื่องนี้นะบอกเลยว่ารับไม่ได้จริง
โพสต์เฟซบุ๊กนะคะตามล่าตัวในเสือคนก่อเหตุ
ให้มารับโทษตามกฎหมาย
นายปรีชารวมอยู่อายุห้าสิบสี่ปี
พ่อของน้องใหม่นางสาววราพรรวมอยู่
ใหม่นี่อายุยี่สิบเก้านะคะ
ถูกในเสือก็คือนายทรงสิทธิ์โอสดอายุสามสิบสองปี
เป็นสามีทำร้ายร่างกายใช้มีดแทง
แทงเข้าไปที่ราวนมซ้ายจนเสียชีวิต
หลังจากพ่อรู้ว่าลูกสาวถูกแทงเสียชีวิตเนี่ยนะคุณผู้ชม
หัวอกคนเป็นพ่อบอกว่าใจสลายค่ะ
ช็อกแล้วก็โกรธแค้นมาก
พอมาเห็นร่างของลูกสาวถูกห่อด้วยผ้าขาว
และผลการชนสูตรบอกว่าตายเพราะถูกแทงทะลุตับและหัวใจ

ถึงขั้นโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะ

แล้วก็ระบุว่าต้องเอาเลือดและวิญญาณมาล้างเท้าเส้นสังเวยดวงวิญญาณของลูกสาวให้ได้
พ่อบอกที่โพสต์ไปแบบนั้นยอมรับว่าแค้นใจจริง
จนอยากจะฆ่าในเสือด้วยมือของตัวเองอะค่ะ
สิ่งที่ในเสือทำกับลูกสาวโหดเยี่ยมเกินไป
เกินกว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่จะรับได้
ตอนแรกพ่อบอกว่าอยากจะฆ่าถึงขั้นที่คิดเลยนะว่าถ้าตัวเองต้องติดคุก
ถูกดำเนินคดีก็ยอม อยากจะฆ่าในเสือให้ได้ครับ
แต่หลังจากโพสต์ไปนะคะ คนรู้จักคนไม่รู้จักไปให้กำลังใจคุณพ่อเยอะ คุณพ่อก็เลยคิดได้ว่าอะ เรื่องราว
ทุกอย่างก็ต้องปล่อยเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายดีกว่าอย่าไปจองล้างจองแค้นกันเลย
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเตือนสติด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณพ่อดูหน่อยค่ะ ที่ผมโพสต์ไปมันเป็นการออกจากใจของผู้เป็นพ่อ ออกจากใจผู้พ่อที่ว่าสูญเสียลูก ด้วยเหตุ เขาเรียกเหตุในการเหี้ยมโหด
ลูกผมโดนรถชนลูกผมป่วยลูกผมผมจะไม่มีอารมณ์ขนาดนั้น
ผมโพสต์ไปด้วยอารมณ์ของผู้เป็นพ่อ
ที่ลูกได้ถูกกระทำโหดเยี่ยมอย่างทารุณ

ณ ณ เวลานั้นนะ ณ เวลานั้นวันนั้นที่ผมเห็น
หลังจากวันนั้นก็มีพี่น้องผมลงโพสต์
มีพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์
มีพี่น้องเห็นใจผมมีพี่น้องโทรหาผม
พี่น้องนี่ไม่ใช่พี่น้องผมบางคนผมก็ไม่รู้จัก
พี่น้องทางทางเฟสทางผมให้ช่วยไลค์ช่วยแชร์

พ่อไม่ต้องทำมัน
ผมคนเด่นคนผมทำมันเอง
พ่ออนาคตของพ่ออยู่เฉย
ความรู้สึกผมก็เลยเปลี่ยน
เปลี่ยนที่ว่าทุกคนให้กำลังใจผม

แล้วทุกคนมองว่าเป็นเดือดเป็นร้อน

ทุกคนอยากจะเห็นความสง่างามของครอบครัวผม
ถึงขั้นจะลงลงมือทำให้เอง

ผมเป็นคนที่เคารพกฎหมายบ้านเมือง

กฎหมายบ้านเมืองไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวของคนดี
กฎหมายบ้านเมืองเป็นสิ่งที่น่ากลัวของคนเลว
ก็ฝากถึงเสือว่ามอบตัวซะ

ให้คุณมาสู่ขบวนการยุติธรรมนะ

ในด้านกฎหมายด้านคดี

ก็คลางแคลงใจอยู่ในหลายเรื่องนะ
แม่ของนายเสือตอนนี้คือเจอตัวแล้ว
ไปเจอกันที่สพคูคศปฐุมธานี
แต่กลับไม่แสดงความรับผิดชอบ
หรือว่าสำนึกกับความผิดของลูกชายเลย
แล้วก็แปลกใจมากว่า
แม่ของในเสืออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ

ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พาในเสือไปหาลูกสาว
แม่ของในเสือจะไม่ทราบเลยเหรอว่าตอนนั้นน่ะ

แล้วแม่ก็น่าจะรู้จักนิสัยและพฤติกรรมของลูกชายตัวเองดี
แต่กลับยังพาในเสือไปหาลูกสาวของตัวเองที่บ้านเพื่อน
แม่ของในเสือไม่รู้เลยเหรอว่าตอนที่ในเสือไปหาลูกสาวของตัวเองเนี่ย

และข้อสำคัญก็คือหลังจากลูกสาวถูกในเสือแทงแล้ว
ทำไมแม่ของในเสือไม่พาลูกสาวไปส่งที่โรงพยาบาล
แต่กลับพาไปที่หน้าคลินิก แล้วก็ปล่อยให้ลูกสาวนอนเจ็บปวดอยู่ท้ายรถกระบะหน้าคลินิก
ไม่มีท่าทีกระตือรือร้นที่จะช่วยชีวิตลูกสาว
แล้วก็ยังคุยโทรศัพท์กับใครสักคนนึงทั้งที่ขณะนั้นลูกสาวยังไม่ได้สิ้นใจ จนเจ้าหน้าที่คลินิกมาบอกว่านี่ถูกแทงนี่ไม่ใช่ถูกรถชนให้ไปส่งโรงพยาบาล
แต่แม่ของในเสือก็ยังประวิงเวลาอยู่นานเกือบสองชั่วโมง
ไม่นำตัวลูกสาวไปส่งโรงพยาบาลจนสิ้นใจเสียชีวิต
เขาก็ห่อผ้าแล้วก็มัด มันเป็นภาพที่สะเทือนใจผมไง ลูกผมแล้วผมก็ถามว่าลูกโดนอะไร
หรือรีบเร่งเลยแม่เสือโทรศัพท์ไม่รู้ว่าโทรไปหาใคร
เธอเดินโดนไปวนรถไปท้ายรถอะเดินไปเดินมา
แทนที่จะรีบนำส่ง พยาบาลสักครู่หนึ่งในกล้องวงจรปิดพยาบาลก็เดินออกมา
แล้วมาดูมาดูใหม่และแจ้งกับทางแม่ของใหม่ว่า
ตรงเนี้ยเขาไม่บอกว่ารถอุบัติเหตุรถชน
ใหม่โดนรถชนไม่โดนแทง แล้ว
สิ่งที่ผมคาใจที่สุดคือทำไมถึงไม่ไปส่งโรงพยาบาลในเมื่อพยาบาลได้มาตรวจ
ชีพจรแล้วบอกใหม่ยังไม่ตาย แต่ใหม่โดนแทงไม่โดนรถชน
รีบไปส่งโรงพยาบาลเพราะ คลินิก ไม่สามารถจะรักษาได้
เพราะใหม่หนักอาการสาหัส ส่วนแม่ของน้องใหม่ผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยแม่ของในเสือก็ไม่ยอมบอกความจริง
ว่าน้องใหม่ถูกในเสือแทงจนเสียชีวิต แล้วก็ยังปล่อยให้ในเสือหลบหนีไปอีก
ทั้งที่ตอนพาไปคลินิกทำไมถึงอ้างว่าน้องใหม่ถูกรถชน
ทำไมไม่บอกความจริงกับที่คลินิกไปว่าถูกแทงเหมือนกับเป็นการตั้งใจปกปิดอำพรางความผิดช่วยลูกชายอะค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ก็ติดใจสงสัยในประเด็นนี้
พิธีชาปนกิจน้องใหม่นางสาววราพรก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
ที่วัดพระยาธรรมเขตบางกอกน้อย
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจเอกวรพันธ์พิสุทธานนท์
ผู้กำกับการหัวหน้างานสอบสวนสพคูคศบอกว่า
ตอนนี้ก็กำลังเร่งตามตัวในเสือหรือนายทรงสิทธิ์ผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีนะคะตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
คาดว่าเร็วนี้น่าจะได้ตัวนะคะ
ส่วนแม่ของในเสือ ทางตำรวจบอกว่าสอบปากคำแล้ว
อืมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะอ๋อเลยฮะ
เพียงแค่นำตัวน้องใหม่ไปส่งที่คลินิกเท่านั้น

ตำรวจก็เลยยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
ถ้ามีข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงใครก็พร้อมที่จะดำเนินคดีนะคะ
พ่อของน้องใหม่ก็เลยบอกว่าถ้าในเสือเป็นลูกผู้ชายพอ
ให้มามอบตัวแล้วก็รับโทษตามกฎหมาย
แล้วอยากจะให้ไปกราบขอขมาศพน้องใหม่ด้วย
เพราะในรถกระบะเนี่ยจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ไปด้วย

คือเรื่องนี้มันต้องเอาให้เคลียร์เอาให้ชัดใช่ไหม
เพราะว่าอย่างที่ทางญาติของผู้ตายเขาตั้งข้อสังเกต
ว่าทำไมไม่ไปโรงพยาบาลตั้งแต่แรก
เพราะคุณพามาจากบ้านซึ่งคุณก็รู้ว่าถูกแทง
ยายของเพื่อนน้องใหม่ที่อยู่ในบ้านก็บอกว่า
ก็เนี่ยก็รู้ว่าในเสือเนี่ยมาแทงนี่แหละ

ซึ่งพ่อของน้องใหม่บอกว่าโอ้โห
เดินคุยโทรศัพท์อยู่ประวิงเวลาอยู่นานเหมือนกัน

เขาอาจจะไม่ตายหรือเปล่า มันจะถือว่ามีส่วนรู้เห็นอะไรยังไงไหมเนี่ยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ใช่ค่ะ